เพราะว่าเล่นมากันเป็นครอบครัวเลยอะครับ
ขออภัยคนที่แบบว่ากลัว
กลัวตุ๊กแก่ กลัวคนเดียวก็แย่
ตัวเดียวก็แย่แล้ว ใช่ไหมมาเป็นครอบครัว
นี่ถ้าน้องใบตองเห็นนี่คือแบบ กรี๊ดลั่นนะ
นั่นน่ะสิคะเพราะ ใครที่ไม่ชอบหรือกลัวในกรี๊ดลั่นนะ
นี่ถ้าน้องใบตองนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเลี่ยลาดแล้ว
หมายถึง น้ำตา

คุณผู้ชมดูสิมาเป็นครอบครัวแล้วมันก็ช่างได้ไปอยู่ตรงนั้นจริง
จริงไม่ได้มีแค่ตัวหรือเป็นครอบครัว
มีไข่ด้วยฮะ
โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ควรเปิดเป็นอย่างยิ่ง
เปิดไปแล้วเนี่ยโอ้โหแตกรังเลย น่ากลัวนะ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาแต่เปิดมา เยอะแยะเลยค่ะ คุณไปทำลายบ้านเขาอะ

มันอยู่ที่เดิมถ้าเป็นผมผมก็ไม่กล้าไปรบกวนมันหรอก

ดูต่อนะว่ามันเป็นยังไงสรุปแล้วยังอยู่ที่นี่ไหม